เฮ้ยทุกทีเลยฝนตกทีไรรถคู่ใจของดิฉันก็เสียทุกทีเลยค่ะ
ยืนรอประกันยืนรอช่างมาซ่อมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ เช้าเช้าแบบนี้ต้องมาเจอแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบ
ก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะตื่นเช้ามาไม่ว่าจะเจอกับปัญหาอะไร
ก็ขอให้เรามองข้ามแล้วก็ต่อสู้กันต่อไปนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสภาพอากาศค่ะ
วันนี้หลายพื้นที่นะคะก็อาจจะยังคงมีฝนจากการที่กรมอุตุนิยมวิทยา
ออกประกาศเตือนฉบับที่แปดซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายที่ประกาศเตือนเกี่ยวกับพายุ
ฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีจังหวัดอะไรบ้างรอติดตามกันนะคะ
แต่เบื้องต้นนี้เรามาดูข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ใครที่เป็นแฟนประจำรู้ก่อนร้อนหนาวก็คงจะพอเดาได้ใช่ไหมคะว่า
กลุ่มเมฆที่ปกคลุมจนถึงขั้นว่าเป็นสีเขียวแบบนี้เนี่ย
มันคือลักษณะของฝนที่จะตกลงมาในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบนแถบอีสานตอนบน
รวมไปถึงภาคเหนือตอนล่างด้วยนะคะ
ถ้าดูจากโมเดลวินดี้บ้างค่ะเพื่อเป็นการจำลองแล้วก็คาดการณ์

จะเห็นว่าวันนี้กลุ่มฝนเนี่ยตกกระจายแล้วก็ไม่หนักเท่าเมื่อวานนี้
เมื่อวานบางพื้นที่ตกหนักเมื่อวานบางพื้นที่อาจจะแค่ครึ้มหรือว่าลมพัดนะคะ
ก็เป็นไปตามลักษณะของอากาศแต่ละพื้นที่
ถ้ามีความร้อนมีความชื้นสะสมในพื้นที่นั้นมาก
เมื่อเจอลมก็เกิดเป็นฝนที่ตกลงมานะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็จะมีฝนตกกระจายนะคะ
ยังคงมีบริเวณภาคกลางภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ
รวมไปถึงภาคตะวันตกในบางพื้นที่นั่นเองนะคะ
เพื่อความชัดเจน สิบสอง จังหวัดนั้นมีอะไรกันบ้าง
ตรวจสอบกันเลยจากกราฟิกนี้ที่ได้ข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
ภาคเหนือมีจังหวัดสุโขทัยพิจิตรพิสุนุโลก

ภาคกลางแถบจังหวัดอุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีและราชบุรีนะคะ
แล้วก็ยังคงมีภาคตะวันออกบางพื้นที่ที่ยังคงจะมีฝนตกรวมถึงภาคอีสานบางพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
พร้อมรับมือกันให้ดีค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนตกลงมาเนี่ยภาคตะวันออกอย่างจังหวัดชลบุรีพัทยาเนี่ยก็ฝนตกจนกระทั่งน้ำท่วมกันแบบนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมคะเรียกว่ามาตามนัดละค่ะสำหรับพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมืองชลบุรีตกกระหน่ำต่อเนื่องแป๊บเดียวน้ำท่วมนะคะ
โดยเฉพาะบนถนนสุขุมวิทช่วงโรงพยาบาลชลบุรีและเส้นสี่แยกบ้านสวนน้ำท่วมสูงถึงเจ็ดสิบเซนติเมตรเป็นระยะทางยาวถึงสามกิโลเมตรเลยค่ะ
การจราจรติดขัดรถยนต์รถจักรยานยนต์หลายคันที่ขี่ลุยน้ำมาก็รถเสียต้องจอดอยู่ริมข้างทางหลายคันเลยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดจันทบุรีค่ะชาวสวนทุเรียนแทบน้ำตาไหลเลยนะคะเพราะว่าพายุฝนพัดกระหน่ำมาพร้อมกับลมกระโชกแรง
ส่งผลให้ต้นทุเรียนแตกใบอ่อนและสลัดลูกทุเรียนที่กำลังเติบโตร่วงหล่นลงมาจนเกือบหมดสวนนะคะ
นับรวมได้ก็ประมาณสองร้อยลูกนับเป็นมูลค่าก็เสียหายหลายแสนแล้วค่ะเพราะว่าทุเรียนเหล่านี้ถ้าหากว่าโตเต็มที่
ก็จะสามารถขายได้ไม่ต่ำกว่าสองแสนบาทนะคะ ติดตามพยากรณ์อากาศแบบนี้จะทำให้เราได้วางแผนเตรียมความพร้อม
ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินชีวิตหรือว่าการทำการเกษตรนะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดค่ะ
และเรื่องอากาศก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดรวมไปถึงเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกเนี่ย
สัญจรอาจจะไม่สะดวกนะคะใครใช้รถเล็กก็ระมัดระวัง
หรือใครใช้สกูตเตอร์หรือเล่นสเก็ตบอร์ดก็ต้องระวังด้วยนะคะอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น
ดิฉันว่าดิฉันไปก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ อะนั่นไงไม่ทันจะขาดคำเลย